มีผู้ชายคนนึงเขาน้อยใจเมีย

โชคดีฮะไปติดเชือกของเรือที่ลอยอยู่อะนะ

แกก็ยอมรับแหละดื่มเหล้ามาด้วยเมาด้วย

เขาชื่อนายประวิทย์นะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี

นายประวิทย์เนี่ยพอขึ้นมาได้เนี่ยนี่
ร้องไห้นะไหว้ขอบคุณกู้ภัย

เนื้อหาใจความคือเขาบอกว่าเขาทะเลาะกับเมียน้อยใจเมีย
มานั่งอยู่ที่สะพานคนเดียวความจริงไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
อยู่เนี่ยผีมันท้าให้กระโดดเขาเลยกระโดดลงไปเลย
นี่ฮะเอาปลอบใจกันเสร็จเจ้าหน้าที่นี่ไปกันชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยฮะ
พาไปส่งที่บ้าน ไปกันเป็นขบวนเลยเนี่ยอยู่ที่ที่พักแห่งเนี้ยนะ
แล้วก็แจ้งเมียเขาเมียเขาก็ลงมารอนะฮะ
คือมาถึงเจอภรรยาเนี่ยโอ้โหนี่กอดกันค่ะนะ
เมื่อคืนนี้ฮะกอดกันนะปรับความเข้าใจกัน
ทั้งคู่ก็ร่ำให้ จากนั้นประวิทย์เขาก็ยกมือไหว้
ขอบคุณตำรวจขอบคุณเจ้าหน้าที่ของทางร่วมกระตันยูที่ไปช่วย
เรือลากจุงที่ช่วยพาขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยด้วย นะฮะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะตอนนั้นเมียก็อยู่ด้วย
นี่ตำรวจก็อยู่ขอบคุณหมดเลย นะ ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยนะว่าเขาว่ายังไงนะฮะ
แล้วเขาพูดกับเราไงเขาถามเราไง ถามว่าเป็นไร ผมเครียด ผมแม่งหลายเรื่องอะพี่เขาบอกว่า
ก็เอาเลยกระโดดลงไปมึงกล้าหรือเปล่า
อย่ามาท้าผมนะเว้ย ผมมันกล้าอยู่แล้ว
ยืนอย่างนี้ก่อน เออผมไปยืนอย่างนี้ ผมยืนอย่างนี้
มันอยู่ข้างหลังนี้ มันบอกว่า
เขาเรียกชื่อเราด้วยเหรอ อ่า

เขารู้จักชื่อเราได้ไงอะ เรียกอย่างนี้เลยปล่อยวิทย์โดดเลย มึง
รู้จักคุณน้อยไปแล้วผมโดดเลย อืม จริงอย่างนี้เรื่องจริงผมโดด
แค่เสี้ยววินาทีนะ ตอนนั้นผมไม่รู้แล้วแต่ตอนที่ขึ้นมานะ
สำลักน้ำมีมือสองมือนะ มันอุ้มผมอยู่ทำน้ำแบบเนี้ย
ผู้หญิงอะเขาทำน้ำแบบเนี้ย ให้ให้ให้ตัวผมลอยขึ้นมา แล้วเขา
ตอนเล่านี่ก็ดูแปลกเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ใส่เอาหน้ากากมาอยู่ตรงคาง
แกก็เอาลงอยู่เรื่อยแกก็เอาลงอยู่เรื่อย
ที่ยังถามเลยว่าแล้วผีรู้จักชื่อเราได้ไงอะ
เรียกชื่อถูกด้วย แต่เขาก็บอกเขาก็เมาไปแหละเมาแล้วทะเลาะกับเมีย
วันนี้เราก็เลยไปถามเพิ่มหน่อยนะครับไปถามประวิทย์เพิ่มหน่อยว่าเออ
พี่ตกลงเมื่อคืนมันยังไงเนี่ยเอาให้ชัดชัดหน่อยนี่วันนี้ตื่นมาแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วนะเขาก็เล่าเออเขาก็เล่าเหมือนเมื่อคืนนะ
คือคุณคารินผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยเนี่ยแถมยังเล่าเนี่ย
ละเอียดกว่าเมื่อคืนอีกคารินบอกนะ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้หกโมงเย็นเนี่ยก็นั่งดื่มยาดองอยู่
รอแฟนกลับมาจากที่ทำงานตั้งใจว่าเดี๋ยวแฟนกลับมาเนี่ย
ไปซื้อใบกระเพราเครื่องต้มยำมาทำกับข้าวให้แฟนกินนะ
พอแฟนกลับมาเอ้าดันทะเลาะกันเลยน้อยใจไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่สะพานปฐุมธานีนะ
คือที่ไปเนี่ยมันก็นอกจากน้อยใจแฟนแล้วปัญหามันก็รุมร้าวหลายอย่าง
ก็ไปนั่งอยู่ขอบสะพานหันหน้าออกแม่น้ำแล้ว
ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะแบบถึงขั้นกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอะไรหรอกนะ
แต่ทีนี้เขาบอกเขาเหมือนกับไอ้หางตาของเขาเนี่ย
มันเหลือไปเห็นเหมือนมีวัยรุ่นเนี่ยมายืนอยู่ข้างหลัง
แล้วตะโกนว่าโอ้โหพี่ไม่กล้าหรอกพี่จะโดดเหรอ
พี่จะโดดทำไมพี่ไม่กล้าหรอกนะ
เขาก็เลยตอบกลับไปว่ากล้าดิใครบอกพี่ไม่กล้าอย่ามาท้านะ
แล้ววัยรุ่นคนนี้ก็บอกว่าถ้าพี่กระโดดก็ดีนะลงไปเนี่ย
พี่จะได้ไปแทนผม บอกพี่จะได้ไปแทนผม ค่ะ
สิ้นเสียงนั้นเขาบอกรู้ตัวอีกทีคือมันกระโดดลงไปแล้ว
แต่เขาบอกไม่ไม่รู้ตัวนะจังหวะที่กระโดดอะ
อยู่ดีคือแบบล่วงตุ๊บลงไปเลย คือเหมือนกับแบบ
พอสิ้นเสียงปุ๊บกระโดดปึ้งลงไปเลย อ่า
แล้วก็คือมารู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนกับว่ามีใครเนี่ย
มาดันดันเขาแบบให้มันขึ้นพยุงขึ้นมานอนหงายลอยอยู่ในน้ำ
นี่ค่ะเหมือนแบบดันแล้วก็ลอยขึ้นมาได้ เขาก็ลอยลอย
เขาบอกเขาเห็นเหมือนกับเป็นผู้หญิงนะ
ซึ่งในใจเขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยเขาบอกเขาเรียกคนนั้นนะว่าแม่
เขาก็เรียกเห็นเป็นผู้หญิงอะบอกแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตอบกลับมาว่าเออเดี๋ยวสักพักนึงก็จะมีเรือผ่านมา
ใจเย็นเย็นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟังเขานะ
ไอ้นั่นมันวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ฟืบมาข้างหลังมันก็ถามว่าพี่ทำอะไร
พี่ใจเย็นเย็นผมบอกว่าเอ้ยผมผมเครียดแล้วผมก็ยืนใช่ป่ะอืม
อย่าโดดนะถ้าพี่โดดไปพี่แทนผมนะอะไรประมาณนี้เนอะ
ถ้าถ้าเขาหน้าเขาอะนะในน้ำอะนะ มันเขา จะค่อนข้างที่จะหน้าตาดี
แต่มองแล้วไม่อยากมีเพศสัมพันธ์คือห้ามมองคิดอย่างอื่น
คือมองให้คารวะเคารพได้ น้ำเข้าปาก
พอน้ำเข้ามานี้ผมก็เหมือนมีสติแล้วครับ
แต่ตัวผมมันลอยอยู่อย่างเงี้แอ่นอย่างเงี้แอ่นแอ่นเนี้ยหัวโผล่
มองเห็นฝั่งมองเห็นไฟแล้วผมก็พยายามที่จะหมุนตัว
แล้วก็พยายามที่จะลอยเข้าฝั่งมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้
พอไปไม่ได้ปุ๊บผมก็แม่ไปไม่ได้แม่บอกว่าเดี๋ยวจะมีเรือมา
สักพักหนึ่งก็มีเรืออะไรไม่รู้อะวิ่งมาปุ๊บปุ๊บผู้หญิงก็บอกว่า
น้องนั้นจมน้ำนี่ผมบอกพี่ครับผมก็ตะโกนเรียกเลยนะพี่ครับ
ผมก็ผมก็ฝักมือพี่ครับพี่ช่วยผมด้วย มีครับมีครับ
ล่าสุดก็เมื่อช่วงประมาณอ่าต้นปี มีผู้หญิงสองคนครับ ครับ
เคสแรกนี่ก็กระโดดฝั่งนี้ครับก็มาเกลี้ยกล่อมกันไว้ได้ครับ
แล้วก็เคสที่สองนี้นั่งนั่งรถแท็กซี่มาจากลำลูกกา เพื่อที่จะมากระโดดสะพานนี้

หน้าที่ช่วยเอาไว้ได้ทันอะแต่ตรงนั้นก็มีคนไปกระโดดสะพานบ่อยแล้วก็ถ้าช่วยไม่ทันก็มีคนเสียชีวิตบ้างแต่ส่วนใหญ่คุณผู้ชมก็ถามมาว่า
นั่งเมาอยู่แล้วก็พลัดตกพลุบลงไปนั่นแหละนะ ครับ ค่ะ